ดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมคะที่ชลบุรีภรรยาคนหนึ่งเนี่ยมาร้องสื่อให้ขอความเป็นธรรมให้กับสามีซึ่งถูกทำร้ายนะคะ
ชายเป็นสามีเนี่ยเป็นชาวต่างชาติอายุ แปดสิบเอ็ด ปี ถูกทำร้ายเพราะว่าไปบีบแตรเตือนคนขับรถที่มาจอดขวางหน้าบ้านนะคะ
แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจก็เลยเกิดการรุมทำร้ายกันขึ้นค่ะแล้วก็อ้างตัวด้วยว่าเป็นตำรวจถ้าจะแจ้งความก็แจ้งที่นี่เลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากภรรยาชาวไทยคือนางสาวอุดมพรนานสินอายุ หกสิบ ปี แล้วก็นายเฮลมุตเกรนเซอร์อายุ แปดสิบเอ็ด ปีเป็นชาวออสเตรเลียบอก เมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะคะประมาณ สี่โมงครึ่งเนี่ย
นายเฮลมุตเนี่ยจะออกไปขยับรถ แต่ว่ามีรถตู้เอาผาดป้ายแดงจอดต่อท้ายพอเขาออกไม่ได้เขาก็เลยบีบแตรเตือน ซึ่งการบีบแตรนี่แหละค่ะ ก็ทำให้คู่กรณีไม่พอใจ แล้วคุยกันไม่รู้เรื่องอะค่ะ ก็เลยบานปลายกลายเป็นมีปากเสียงกัน มีผู้ชายสองคนลงมาจากรถนะคะ แล้วก็รุมต่อยโดยเน้นที่ศีรษะแล้วก็ใบหน้า
ผู้ชายที่สวมเสื้อสีดำเนี่ยยังได้อ้างด้วยว่าเขาเป็นตำรวจแล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยทางฝ่ายนี้ก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สภ.เสม็ดค่ะ
นางอุดมพรบอกว่าโอ้โหคือเขาก็อายุเยอะแล้วด้วยแล้วโดนรุมอะค่ะก็ เรียกว่าเจ็บเลยนะคะ ครับ ฮะ
คุณลุงอะจะไปถอยรถไปบีบแกไล่รถคันที่ปิดตูดเราอยู่ แล้วก็มีการเถียงกันนิดหน่อยเสร็จแล้วไอ้วัยรุ่นในรถอะก็ลงมาสลุมสกรรมต่อยแต่หัวแค่นี้

แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นแกโดนต่อยแล้วเกือบแย่แกบอกว่าคนทำร้ายแกเขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจ
แล้วว่าเอะอะเอะอะเดี๋ยวเขาก็จะหาว่าฝรั่งอะไรฝรั่งฝรั่งก็ผิดเพราะที่นี่มันเป็นประเทศไทย
แล้วเนี่ยไอ้คนชกก็มาอ้างว่าเป็นตำรวจแล้วเขาขับรถอันผากอะแล้วทะเบียนมันเป็นสีแดง ทะเบียนป้ายแดง
พอชกเสร็จคนมาห้ามห้ามคุณลุงก็เดินเข้าบ้านคู่กรณีก็ยังมาเรียกคุณลุงจะออกไปคุยคุณลุงไม่ออกไป
เขาก็ยังไปอยู่ในร้านขายของได้ตั้งนาน คุณลุงก็เลยฟ้ากล้องไปถ่ายทะเบียนรถเขา ทะเบียนรถเขาอันผ่านป้ายแดงพอพาน สี่เจ็ดเก้าเก้า กรุงเทพ
ฟังเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์กันบ้างคุณผู้ชมเขาบอกว่ารถที่จอดขวางเนี่ยมันไม่มีใครอยู่ในรถเจ้าของบ้านเขาเลยบีบแตรนานเลยพอฝ่ายที่จอดขวางกลับมากุญแจก็อยู่กับอีกคนนึงทีนี้ คุยกันไม่รู้เรื่อง นะคะคุยกับต่างชาติไม่รู้เรื่องก็เลยบานปลายกลายเป็นชกต่อยกันระหว่างนั้นน่ะมีมีคนเห็นเหตุการณ์ยกกล้องขึ้นมาจะถ่ายคลิปหนึ่งในสองคนนั้ฮะอืม ครับ นเนี่ยก็ตะโกนห้ามบอกว่าห้ามถ่ายเพราะจะแจ้งความก็แจ้งมาเลยเขาเป็นตำรวจจากนั้นก็ขึ้นรถตู้คันที่จอดขวางนั่นแหละค่ะ ขับออกไป อืม
นะคะก็ต้องฝากทางตำรวจสภ.เสม็ดติดตามตัวคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจแล้วก็ทำร้ายร่างกายชาวต่างชาติด้วยค่ะ
ว่าอันนี้เป็นการมาร้องเรียนนะคะว่า ไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายเขาค่ะ